เรื่องเด็กอีกสักเรื่องนะคะ คุณผู้ชมคะเรื่องในโรงเรียนค่ะคือ โรงเรียนนี้เนี่ยก็มีอาหารกลางวัน ให้เด็กๆได้ทานกันนะคะแล้วก็มีเป็นภาพออกมาบอกอาหารน้อยมากเลยแล้วแถมยังมีการประกาศด้วยนะคะบอกว่าถ้ากินไม่อิ่มไม่มีเติม เรื่องนี้ก็เลยกลายเป็นประเด็นดราม่าและต้องการคำตอบครับครับ อืม ครับ อ้าว อาต้องการคำชี้แจงเลยค่ะล่าสุดผู้ว่าราชการจังหวัดก็สั่งตั้งกรรมการสอบเรื่องนี้แล้วนะคะ
เป็นเพจปฏิบัติการหมาเฝ้าบ้านนะคะที่เอาภาพเอารายละเอียดเรื่องนี้เนี่ยมาโพสต์นะคะเป็นเหตุการณ์ในโรงเรียนขยายโอกาสแห่งหนึ่งที่เกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีซึ่งในโลกออนไลน์ก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่านี่คืออาหารเด็กเหรอทำไมมันน้อยมากเลยอะดูแล้วไม่น่าจะอิ่มนะก็วิพากษ์วิจารณ์กันไปนะคะทีมข่าวขครับ องเราวันนี้ไปที่โรงเรียนที่เกิดเหตุค่ะ
อาหารเนี่ยแต่ละวันเนี่ยยังมีเหลือเลยก็ไม่เข้าใจว่าทำไมถึงมีกระแสขาวนี้ออกไปแล้วภาพที่ปรากฏในโลกออนไลน์เนี่ยภาชนะที่ใส่เป็นถาดหลุมเนี่ยอันนั้นก็มันก็ไม่ใช่ภาพอาหารของโรงเรียนนี้ด้วยเด็กเนี่ยจะเอากล่องหรือเอาภาชนะมาเองแล้วแต่ละวันเขาก็จะจัดให้๓๔อย่างมีผลไม้หรือไม่ถ้าไม
มีผลไม้เขาก็จะเปลี่ยนเป็นขนมให้ค่ะ ภาชนะที่ใช้มันเป็นยังไงครับที่นี่ ก็ที่นี่ก็เป็นแค่กล่องกล่องข้าวของเด็กที่พกมาจากบ้าน แค่กล่องเล็กๆ อ่า แต่นี่มาเป็นถาดแบบมีหลายๆหลุมมันมันไม่มีอะ ไม่ไม่เคยมีจ้ะ ครับไม่ไม่เคยมีใช้แบบ อ๋อคือภาพ

เพราะว่านี่ก็ไม่เข้าใจว่าเออก็มุมมองก็แบบไหน

ครับว่าอาหารมีนิดเดียวน้อยเดียวนะ
คือมันไม่ใช่เลยมันเป็นไม่เป็นความเป็นจริงเลย
นั่นคือไม่ใช่ยืนยันว่า ไม่ใช่ อาหาร ที่เราทำออกไปแน่นอน ใช่ จ้ะ ใช่จ้ะ ใช่จ้ะ อ๋อนี่คือถาดที่เด็กขอภาพอีกที นี่คือ

ไม่ใช่อันนี้นะอันเมื่อกี้อันที่เป็นข่าวอะ
เขามีอย่างนี้กันทุกบ้านเลยเนอะ
ทุกบ้านน่าจะซื้อแบบนี้เตรียมเอาไว้เลยหรือเปล่า

นี่ผู้สื่อข่าวก็ไปคุยกับแม่ครัวมานะคะ
ซึ่งทางผู้อำนวยการโรงเรียนเนี่ยนะคะก็ยังไม่พูดอะไรเรื่องนี้
เพียงแต่บอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะชี้แจง
แต่เราเข้าไปดูในครัวว่ามันมีกิจกรรมอะไรอย่างนี้
อันนี้คือเขาทำข้าวกล่องเด็กไปค่ายลูกเสือ ครับ
ผู้ว่าราชการจังหวัดสุราชธานีค่ะ

คือยังไงก็ต้องมีคำตอบออกมา
แล้วปรากฏว่าจากการลงไปตรวจสอบดูเนี่ยนะคะ
ทางผอสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาปฐมศึกษาเขตหนึ่งเนี่ย
ว่าเบื้องต้นพบมูลความผิดแล้วค่ะ
ส่วนจะดำเนินการยังไงกับทางโรงเรียน

ระหว่างการสอบสวนเนี่ยเดี๋ยวจะให้ย้ายออกจากพื้นที่
หรือย้ายเข้ามาในสำนักงานเขตต้นสังกัดก่อนค่ะ

มีถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม
แล้วก็ทางได้รับการอุดหนุนเรื่องทุนอาหารกลางวัน
ก็เฉพาะนักเรียนชั้นอนุบาล ชั้นประถมศึกษา
แล้วสำหรับเด็กมัธยมศึกษา ที่หนึ่ง สอง สามเนี่ย
ทางโรงเรียนก็อยากจะให้ทานอาหารดี
ก็เก็บคนละ ยี่สิบ บาทต่อหนึ่งมื้อ
แล้วก็คุณครูก็เดือนละสามร้อยบาท
ทางผู้บริหารเนี่ยไม่ได้เอาเงินก้อนนี้
ไปรวมกับของเด็กชั้นอนุบาล
แล้วก็ชั้นประถมในการที่จะทำอาหารกลางวัน
เนี่ยเดี๋ยวก็รอดูรายละเอียดนะคะ
เพราะว่าทราบว่าความเคลื่อนไหวที่โรงเรียนในตอนนี้เนี่ย
ทางผอก็มีการเรียกบุคลากรโรงเรียนทั้งหมดมาสอบสวนตั้งแต่
ตั้งแต่ตอนเช้าแล้วตอนช่วงสายแต่ว่าตอนนี้ก็ยังไม่แล้วเสร็จเลย
เดี๋ยวคงจะมีรายละเอียดเรื่องนี้ออกมาที่บอกว่ามีมูลความผิดเนี่ย
มันคืออะไรแต่ถ้าเราดูอาหารกลางวันที่เด็กกินเมื่อสักครู่นี้ค่ะ
คือมันน้อยมากน้อยซะจนเราไม่รู้เลยว่ามันคือเมนูอะไร
อันนี้อาจจะมองออกได้ว่าเป็นส้มตำ ส้มตำแต่อันนี้คืออะไรส้มตำไก่ทอด
อันนี้คือแกงจืดเศษคอไก่กับ ฟักหนึ่ง ชิ้นฮะ อ่า คอไก่ต้มฟักเหรอ
อันนี้คือแกงจืดใช่ไหม คือนี่เด็กนี้ก็กินอย่างนี้ก็ ใช่ครับ
มันดูแล้วโภชนาการมันน่าจะไม่เพียงพอเอาเป็นว่าถึงไม่ใช่โรงเรียนนี้นะ
โรงเรียนไหนให้กินแบบนี้ก็มันไม่น่าจะเพียงพอ แต่โรงเรียนนี้นะคุณผู้ชมคุณวราพรนะ
เป็นโรงเรียนขยายโอกาส โรงเรียนขยายโอกาสคืออะไร
โรงเรียนขยายโอกาสแนวทางของโรงเรียนขยายโอกาสคือ
พื้นที่แห่งความหวังสารฝันให้กับนักเรียนที่มีข้อจำกัดในการศึกษา อืม